เหตุการณ์นี้ก็คาดว่าเกิดขึ้นจากความหึงหวงเหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
พื้นที่ตำรวจสพสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ทางตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนฆ่ากันตายที่บ้าน
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
พบศพผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะชื่อว่านายประเสริฐภูสิง
นายประเสริฐภูสิงห์เนี่ยเป็นคนแทงนายประเสริฐพรมศรเป็นคนเสียชีวิต

ใช่ทั้งคนก่อเหตุทั้งคนเสียชีวิตเนี่ยชื่อเดียวกัน
คนก่อเหตุอายุหกสิบหกแล้วนะเป็นพ่อตาของนายจ้างผู้ตาย
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ค่ะจากกรณีที่นายประเสริฐภูสิงห
อายุหกสิบหกปีใช้มีดกระหน่ำแทงนายประเสริฐพรมศรอายุห้าสิบห้าปี
คนงานก่อสร้างแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในมุ้งเนี่ยนะคะ
สภาพศพคือใส่กางเกงสีน้ำเงินไม่ใส่เสื้อ
ถูกแทงโอ้โหสิบกว่าแผลคุณผู้ชมที่หัวที่หน้าที่ท้ายถอย
เอวด้านขวาขาด้านขวาที่คอเลือดนี่กระจายไปทั่วที่นอนทั่วมุ้งเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักคนงานซึ่งเป็นบ้านของนายสุชาติ
ยอดสมใจหรือช่างแจ็คซึ่งเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ในพื้นที่ตำบลศรีสำรานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วช่างแจ๊คเจ้าของบ้านเนี่ย
เป็นลูกเขยของนายประเสริฐภูสิงศ์คนก่อเหตุนะคะ
พนักงานสอบสวนก็เลยได้ข้อมูลจากช่างแจ๊คลูกเขยของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แจ๊คเล่าให้ฟังว่าพ่อตาของเขาทะเลาะกับนายประเสริฐผู้ตายเป็นประจำ
นายประเสริฐผู้ตายเนี่ยเขาทำงานเป็นช่างเหล็กแล้วก็อยู่ในบ้านหลังนี้แหละ
บ้านหลังเกิดเหตุนะคะก็อยู่กับพ่อตาของเขาเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยเป็นสิบกว่าปีแล้วนะคะ
ช่วงที่เกิดเหตุก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทางช่างแจ๊คที่เป็นลูกเขยของคนก่อเหตุ
เขาบอกว่าเบื้องต้นคาดว่าพ่อตาน่าจะหึงหวงภรรยา
แล้วก็บวกกับว่าตัวผู้ตายเนี่ยเวลาเมาทีไรชอบเข้าไปในห้องของพ่อตา
พ่อตาก็เลยเกิดความระแวงว่าจะมายุ่งกับเมีย ก็คาดว่าโมโหก็เลยก่อเหตุนี้ค่ะ
ล่าสุดนะคะนางสาวอุมาพรยอดสมใจอายุสามสิบเจ็ดปีลูกสาวพร้อมด้วยนายสุชาติ
ก็นำตัวผู้ก่อเหตุนะคะ

ไปมอบตัวกับตำรวจสพสองพี่น้อง
พนักงานสอบสวนสอบปากคำอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
มูลเหตุจูงใจก็คือนายประเสริฐพรมศรผู้ตายเนี่ย
ชอบนั่งดื่มเหล้าอยู่หน้าบ้าน
เมาทีไรชอบมาเคาะประตูบ้าน
ซึ่งตัวเขากับภรรยาอยู่ในบ้าน
ก็เลยโมโหเนี่ยค่ะก็เลยเป็นปมบาดหมาง
เคืองกันมาหลายครั้งหลายหนแล้ว
วันที่เกิดเหตุเนี่ยช่วงเวลาประมาณตีสี่ยี่สิบนาที
เขาตื่นออกมาเปิดประตูรั้วให้ลูกเขยออกไปทำธุระนอกบ้าน
แต่ระหว่างที่เดินกลับมานอนในห้อง
นายประเสริฐพรมศร กลับเดินเข้าไปในห้องด้วย
ตัวเขาก็เลยถามว่ามึงเข้ามาทำไม
ตัวนายประเสริฐพรมศรไม่ตอบอะไร
แล้วก็ใช้เท้าถีบเข้าที่หน้าของเขาแล้วก็วิ่งหนีไปเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ตัวเขาก็เลยคว้าไม้วิ่งตามไปไปเอาคืน
หลังจากนั้นก็เลยมีเรื่องชกต่อยกันที่หน้ามุ้งนอน
แต่นายประเสริฐภูสิงห์คนก่อเหตุเนี่ยค่ะอายุเยอะแล้วอายุหกสิบ
สู้แรงนายประเสริฐพรมศรอายุห้าสิบไม่ไหว
ก็เลยถูกผลักจนล้มลงแต่ว่าจังหวะที่ล้มเนี่ย
เขาเหลือไปเห็นว่ามีมีดตัดอ้อยวางอยู่ก็เลยคว้ามีดอันนี้
หน่ำแทงแทงไปเป็นสิบสิบครั้งแบบไม่ยั้งมือ
นายประเสริฐพรมศรวัยห้าสิบคนนี้นอนแน่นิ่งไป
ตัวคนก่อเหตุบอกว่าเห็นเลือดแล้วตกใจเพราะเป็นคนกลัวเลือด
ก็เลยเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า ขี่รถจักรยานหลบหนีไป
ลูกเขยเนี่ยลูกลูกเขยเนี่ยแจ็คเนี่ยออกไปบ้านตีสี่ยี่สิบพอดีมัน ทุกทีมันไม่เคยกล้าเข้าไปในห้อง
เพราะก็เลยออกมาแล้วก็ตัวใกล้แล้วดึงได้ไปดึงได้ขี่รถไปเต็มแล้ว
เขาก็ให้การแบบเนี้ยนายประเสริฐคนนี้เขาบอกว่า
เขาก็หยุดล้างตัวที่เปื้อนเลือดนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ด้วยนะคะ
ที่คลองชลประธานก็ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
โยนเสื้อผ้าที่ใส่ขณะก่อเหตุทิ้งน้ำไปเลย
แล้วก็ขี่จักรยานไปบ้านในจ้างเก่า แล้วก็โทรศัพท์ไปหาลูกสาว
ลูกสาวนี่แหละเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวกับตำรวจ
เขาก็หวังว่าเออมามอบตัวโทษหนักอาจจะกลายเป็นเบาอะไรแบบนี้นะ
ตำรวจสพสองพี่น้องก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
นำตัวไปฝากค้างต่อสารจังหวัดสุพรรณบุรี
ไม่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านและครอบครัวของผู้เสียชีวิตที่รู้ข่าว

เจ้าหน้าที่ก็กลัวว่าผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรมนะคะ